คุณผู้ชมคะจากหนุ่มหล่อหน้าใสเป็นนุ่มใหม่ในวงการบันเทิง
มาต่อกันที่ไอดอลยุคเก้าศูนย์ของเรากันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับนาตาลีเดวิดหรือว่านาตาลีแจสกี้
ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ไม่มีใครไม่รู้จักนะคุณนะ
รู้จักเป็นอย่างดีเลยไม่เอา เดี๋ยวเพี้ยนอะ
ล่าสุดค่ะนาตาลีจัสกี้เนี่ยเขารวมตัวกันแล้วอาจจะมีข่าวดีเพลงใหม่
ที่ร่วมกันทำกับเพื่อนในยุคนั้นอย่างกรพินแล้วก็เอิญจีรวรรณจำได้ไหม
แต่ละคนเนี่ยโด่งดังมากนะแต่ที่ไม่ต้องรอลุ้นเลยก็คือข่าวดีปีนี้
นาตารีเตรียมแต่งแฟนหนุ่มนอกวงการพี่ตู้ค่ะที่คบหาดูใจกันมานานห้าปีแน่
แต่จะเป็นช่วงไหนอะไรยังไงไปฟังกันเลยจ้า
เขาก็จะมีกันนะคอนเสิร์ตแต่ว่าไม่รู้ว่าแบบจะมีครบทุกคนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ก็จะนัดทานข้าวกันแบบนานครั้งอะไรอย่างนี้ค่ะมาโอ้ยถ่ายลงถ่ายรูปกันสนุกสนาน
แต่คือจริงมันก็เป็นอะไรที่คิดถึงนะ
พอลงรูปอย่างนี้ก็จะมีแบบแฟนในรุ่นอายุรุ่นเดียวกับเราอะไร
เขาก็จะบอกว่าช่วงนั้นเป็นช่วงแบบที่เขาแบบแฮปปี้
ยังค่ะยังพี่แต่งแล้วแล้วก็พี่เอิญแต่งแล้วพี่ออนแต่งแล้วพี่แนนซี่แต่ง

ก็ไม่นานไม่นานค่ะภายในปีนี้แหละค่ะ
แต่ว่ายังไม่ได้ระบุแบบวันอะไรที่แน่นอน
แต่ก็มีคุยกันบ้าง

ก็มีข่าวดีให้ได้ติดตามกันในปีนี้อย่างแน่นอน
กับพี่ตู้คบกันมาห้าปีแล้วนี่เนาะ